ทั้งสองท่านพร้อมเอาของขวัญมาแลกกับผมยัง

ฟ้าเนี่ย ช่วงนี้เศรษฐกิจฝืดเคือง อ้าวเหรอ

นะครับ ไหนเคราอยู่ไหนอะพุงอยู่ไหนอะ
เป็นซันต้าจูเนีย ซันต้าจูเนีย

ประหยัดงบในการติดเขานะครับ

นะครับนอกจากจะมีของขวัญมาให้ทั้งสองท่าน

อากาศหนาวลมเย็นหลายคนถาม

เนี่ยคือช่วงตอน ห้าโมงถึงหกโมง เย็น

ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นช่วงบ่าย
เย็นน่าจะเริ่มแต่สี่โมงเย็นแล้วมั้งคะ

เย็นจริงๆเนี่ยนะครับ ปีนี้เนี่ย มีการคาดการณ์มีการประกาศจากกรมอุตุเมื่อวานนี้ นะครับ อ่า
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เรามีการเตรียมการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วแหละ

รวมไปถึงอุณหภูมิที่คาดกันว่าจะลดลงมากที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวมา
กรุงเทพเนี่ยมีโอกาสต่ำกว่า ยี่สิบ องศา นะครับ ครับ
ส่วนภาคอื่นก็มีโอกาสที่จะต่ำกว่า สิบห้า องศาในหลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสาน
ส่วนภาคใต้แน่นอนก็เรื่องของกระแสลมเรื่องของคลื่นที่ต้องระวังจะเป็นช่วงไหนวันเวลาไหนเนี่ยนะครับ
ฟังดีสำหรับใครที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดทั้งทางบกทางเรือทางอากาศ
นะครับเดี๋ยวมาดูแล้วก็ตรวจสอบกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับใน
วันนี้เนี่ยนะครับภาพรวมในประเทศไทยยังคงทรงๆเหมือนวันสองวันที่ผ่านมานะครับเป็นลักษณะของกระแสลมที่ยังไม่รุนแรงมากนัก
ที่ผ่านในเมืองไทยของเราดังนั้นจึงทำให้ในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยเนี่ยนะครับยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าวอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะช่วงเย็นนะครับส่วนช่วงเช้าก็ยังคงมีลมเย็นสบายพัดเข้ามาปกคลุม
นี่คือปัจจัยสำคัญที่จะมีบทบาทต่อความหนาวเย็นในครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมเห็นเป็นเส้นนี้ไหมฮะนี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
กระแสลมที่มีความเร็วแล้วก็แรงเคลื่อนที่อยู่สูงมากนะครับ
การเคลื่อนที่ของกระแสลมนี้เนี่ยนะครับจะมีบทบาทต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
เรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะครับเพราะว่า ช่วงแรกนะครับ
ช่วงที่คลื่นกระแสลมตัวนี้เนี่ยนะครับเคลื่อนตัวอยู่เหนือพื้นที่ใดก็ตามแต่เนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับนี่จะสังเกตว่า ลักษณะของกระแสลมเนี่ยนะครับ
มีการยกตัวขึ้นนะครับทำให้ความร้อนต่างๆลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ
คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับ
จะมีการค่อยแผลลงมาคุณผู้ชมเห็นสีเขียวตรงนี้ไหมฮะ
ปกติแล้วเนี่ยนะครับคลื่นกระแสลมตัวนี้จะผ่านผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเท่านั้น
แต่ว่าช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จะมีการแผลลงมาจนถึงภาคกลางเลยนะครับ
นั่นก็หมายความว่าในบริเวณที่เป็นขอบตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่คงต้องระวังเป็นพิเศษ
นั่นก็หมายความว่ามีกรุงเทพมหานครด้วยนะครับที่มีโอกาสเจอกับฝนซึ่งเป็นฝนฟ้าคะนอง
บางพื้นที่ที่มีอากาศร้อนจัดร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวัน
มีโอกาสที่จะเจอกับลูกเห็บได้นะครับดังนั้นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดใครที่จะใช้รถใช้ถนนก็เพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย
ส่วนความหนาวเย็นครับคุณผู้ชมดูสีแดงตรงนี้นะครับนี่คือตอนนี้นะฮะ
ถ้าหากเราดูการคาดการณ์ต่อไปเรื่อยวันนี้เนี่ยนะครับจะพบว่ามีการแผ่มาบ้างแล้วนะครับ
บริเวณพื้นที่ทางตอนบนอาจจะได้รับรู้ถึงลมเย็นที่ผ่านเข้ามา
หลังจากนี้ครับอันนี้คือช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับก็จะมีการแผ่เข้ามาลึกมากยิ่งขึ้น
สีแดงตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าหากอยู่ตรงจุดสีแดงตรงนี้อุณหภูมิเนี่ยนะครับจะประมาณเลขตัวเดียวนะครับ
สังเกตว่าเมื่อสักครู่นี้มาถึงตอนกลางประเทศไทยเลยนะครับ
ส่วนภาพที่เห็นตรงนี้เป็นการคาดการณ์พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
โดยเฉพาะช่วงวันศุกร์วันเสาร์นี้
สังเกตว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามขอบนะครับ
ของบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
ภาคใต้นะครับฝั่งอ่าวไทยนะครับรวมไปถึงภาคเหนือ

คลื่นลมก็จะมีความรุนแรงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง
ดังนั้นใครที่ต้องใช้ชีวิตในพื้นที่ดังกล่าว
ต้องเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวมีแผนที่จะไปทำกิจกรรมตามพื้นที่เหล่านี้เนี่ยนะครับ
คงต้องติดตามการประกาศเตือนภัยด้วย
เพราะอย่างที่บอกมันจะเป็นฝนที่มาเสร็จปุ๊บแล้ว
อุณหภูมิเนี่ยจะลดลงฮวบเลย

ดังนั้นก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย

เดี๋ยวเพื่อนผมมาแล้วเพื่อนผมเขาบอกว่ามา import มาจากต่างประเทศ